อีกหนึ่งคนก็อยากจะประนามเหมือนกันผู้ชายคนหนึ่งเขาเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งที่นครศรีธรรมราชไปคุยกับคุณยายอายุแปดสิบเก้าปี
ยายเนี่ยผมเป็นเขยของป้าดาเนี่ยเพื่อนบ้านของยายนี่แหละ
ทำทีเป็นมาคุยยายเป็นยังไงบ้างแต่แกไม่ไม่ยอมถอดหมวกกันน็
บอกว่าอ๋อผมติดโควิดผมกลัวยาติด
ยายก็เอายังไงเอาเห็นว่าเป็นญาติกันก็ไม่เป็นไรนั่งคุย
ตะขอสร้อยทองคุณยายมันตะขอมันบิดนะเอาออกมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ปรับให้มันตรงเอาไหมยายแกก็ด้วยความที่เขาอ้างว่าเขาเป็นลูกเขยของบ้านเพื่อนบ้านนะ
อดสร้อยทองให้เขาปรับตะขอสุดท้ายมันขโมยสร้อยทองไป
โอ้โหนี่คืออุบายของคนที่เขาทำกับคนชะลาคุณผู้ชมครับ
แต่วงจรปิดเขาเห็นชัดเจนบ้านของคุณยายนะอยู่ที่พื้นที่ตำบล
นาหลวงเสนนะฮะที่ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชคนร้ายอายุยี่สิบกว่านี่แหละครับ
เสื้อสีเขียวกางเกงวอร์มใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ไปนั่งคุยกับยาย
หมวกกับน้องสีแดงเนี่ยนะฮะไม่ยอมถอดด้วยนะก็ขี่ฮอนด้าเวฟเข้าไปจอดหน้าบ้าน
ลงไปทำทีเอายายชื่อยายจาบนะยายจาบนี่เนี่ย เนี่ยวิ่งไปแล้ว
ยายก็คนชะลาจะไปสู้หนุ่มได้ยังไงใช่ไหม ไปแล้ว นะคุณยายชื่อว่าคุณยายจับ ตามไม่ทันหรอกค่ะ
อายุแปดสิบเก้าปีนะครับคนร้ายเอาไปเลยแล้วเขาที่เขาไปเพราะว่าเขาเสียบกุญแจคารถเอาไว้
ก็สตาร์ทปุ๊บขับออกไปเลยปลดสร้อยทองคุณยายไปวิ่งออกไปหน้าตาเฉย
ให้คุณยายจับแล้วยายมันยังไงคนร้ายเข้ามายังไงคุณยายถึงได้เชื่อใจเขา
หนุ่มคนนั้นมันเข้ามานี่เขาก็อ้างว่าผมเป็นลูกเขยป้าดายาย
บ้านอยู่ข้างบ้านป้านี่แหละบ้านยายนี่แหละนะฮะแล้วก็นี่บ้านป้าดาเขาอยู่กันหลายคน
เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าป้าดาเขามีตัวตนจริงแล้วบ้านอยู่ข้างกัน
ทีนี้ยายเองก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ถอดหมวกกันน็อกมาคุยกับยายดีล่ะ
บอกโอ๊ยผมติดโควิดยายถ้าผมถอดมาเดี๋ยวยายติดโควิดนะ
เอาจริงนะยายไม่น่าจะคุยด้วยตั้งแต่บอกว่าผมติดโควิดแล้ว
เพราะว่ามันน่ากลัวมากนะต่อให้ไม่ถอดหมวกกันน็อกก็น่ากลัวค่ะ
กลัวเพราะโควิดด้วยแหละใช่นะฮะแล้วก็ไปนั่งข้างยาย
เอายายก็อ๋อติดโควิดแล้วมาใส่ไม่ใส่แม้แต่ใส่หมวกกันน็อก
ยังไงอยู่สักพักคุยไปคุยมายายอีกสร้อยทองที่ยายใส่
ขอมันบิดบิดนะเดี๋ยวผมมาดัดให้ไหมล่ะยายนะฮะเนี่ยฮะ
แล้วสุดท้ายก็ปลดสร้อยออกมาให้เขามันก็จับไปจับมาสักพัก
มันเอาทองยายแล้ววิ่งขึ้นรถไปเลยนะยายก็พยายามลุกไปขวางแล้ว
แต่ว่าอายุแปดสิบเก้าจะไปสู้หนุ่มอายุยี่สิบสามสิบได้ยังไง
สุดท้ายคนร้ายก็ขี่รถหายไปเลยนะฮะหลังเกิดเหตุญาติก็รู้
ก็เลยมาแจ้งตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แต่คาดว่าอีกไม่นานก็น่าจะรู้ตัวนะครับแล้วก็ฝากผู้สูงอายุ
อยู่บ้านลำพังบางทีแบบอย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะครับ
แล้วก็ฝากลูกหลานดูแลให้ดีอย่าให้ท่านใส่ของมีค่าไว้ในตัว
เพราะคนร้ายมันก็จ้องตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ